มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกิดเหตุสะเทือนขวัญที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลดงมะไฟ
อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครหลังมีคนพบศพนางสาวเออายุ ยี่สิบ ปี
นอนหงายเปลือยกายจมกองเลือดสภาพศพมีบาดแผลถูกฟันเข้าที่ศีรษะ
ลำคอถูกของมีคมบาดลึกจนหลอดลมขาดหน้าอกถูกขวดปากฉลามแทง
เหนือราวนมซ้ายตัดขั้วหัวใจตรวจสอบภายในบ้านพบว่ามีดพระหายไปหนึ่งเล่ม
คราบเลือดตามฝาผนังส่งกลิ่นคลาวคละคลุ้งไปทั่วบริเวณและบนที่นอนมีรอยเท้าย่ำไปทั่ว
หลักฐานสำคัญที่เป็นบ่อแสในการติดตามจับกลุ่มตัวฆาตกรสุดเหี้ยมรายนี้
คือเส้นผมที่ผู้ตายกำไว้ที่มือซ้ายและคราบอสุจิ
จากการสืบสวนพบว่านางสาวเอทำงานเป็นแม่บ้านหน้าตาสละสลวยอาศัยอยู่กับแม่ของสามี
ส่วนลูกวัยเก้าเดือนฝากไว้ให้แม่ของตัวเองเลี้ยงที่จังหวัดนครพนม
สามีทำงานอยู่อีกจังหวัดตำรวจสันนิษฐานว่า
คนร้ายน่าจะเป็นคนรู้จักบ้านหลังนี้เป็นอย่างดีคาดว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นนางสาวเออยู่ภายในบ้านเพียงลำพังจึงบุกเข้าไปหมายขืนใจ
แต่นางสาวเอขัดขืนคนร้ายขวามีดพระฟันไปที่ศีรษะด้านหลัง
แล้วหยิบขวดที่แตกเป็นปากฉลามจ้วงแทงเข้าที่หน้าอกซ้ายตัดขั้วหัวใจ
หลังก่อเหตุคนร้ายยังใจเย็นหรือขนเอาทรัพย์สินสร้อยคอทองคำ
โทรศัพท์มือถือแล้วเดินไปล้างคราบเลือดบริเวณหลังบ้าน
แต่น้ำไม่ไหลจึงปีนหนีออกทางหน้าต่าง
ตำรวจภูทรจังหวัดสกลนครปูพรมค้นหาคนร้าย
และเชิญตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำแต่ยังคว้าน้ำเหลว
ผ่านไปสิบวัน หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เกิดเหตุสะเทือนขวัญในหมู่บ้านเดียวกับนางสาวเอและคนร้าย
ใช้วิธีการก่อเหตุลักษณะเดียวกันคือใช้มีดเป็นอาวุธ
เจ้าหน้าที่จึงตั้งข้อสงสัยว่าฆาตกรน่าจะเป็นคนเดียวกันหรือไม่
แต่สุดท้ายผู้ต้องหาคดีนี้ก็ให้การปฏิเสธว่า
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กระทั่งผ่านไปสองเดือน
ผลตรวจคราบอสุจิที่ได้จากจุดเกิดเหตุตรงกับนายเดชกรคำชมพูอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกับนางสาวเอจึงยอมจำนวนด้วยหลักฐาน
และถูกจับกลุ่มตัวได้ในเดือนมิถุนายน สองพัน
พร้อมสารภาพว่าวันเกิดเหตุเห็นนางสาวเอ
เพียงกางเกงขาสั้นนั่งดูทีวีตามลำพัง
ตัดสินใจบุกเข้าไปหวังจะขืนใจแล้วลงมือฆ่าและขโมยทรัพย์สิน
ตำรวจคุมตัวนายเดชกรไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ท่ามกลางเสียงคนด่าสาบแช่งของชาวบ้าน
ที่รับไม่ได้กับการกระทำที่หดเยี่ยมของฆาตกรรายนี้